ละค่ะไปไหนต่อดี ไปโยนสกู๊ปค่ะ
เอาไปดูต่อกันที่ลูกตาลชะโลมจิตกันบ้างค่ะสี่สิบอัพแล้วนะ
แต่ว่าความเซ็กซี่เนี่ยจะสู้ใบเตยได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ

เมื่ออดีตนางแบบสุดเอ็กซ์ลูกตาลชโลมจิต
ขยันอวดหุ่นเสียเปรี้ยทุกสัดส่วนกับวัย สี่สิบสี่ กรัต
จนเข้าขั้นไอดอลของสาววัยกลางคนไปซะแล้ว
แต่กว่าจะฟิตรูปร่างได้แซ่บเบอร์นี้
สาวลูกตาลบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะเธอเคยน้ำหนักพุ่งถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมมาแล้ว
แถมเธอยังเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายมากๆด้วย
ตอนที่เราเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ เป็นเพราะว่า
หนึ่งมีแรงจูงใจอย่างเช่น
อันแรกก็คือเอ่อมีงานอยากจะถ่ายอยากจะให้หุ่นดีเหมือนเดิม
แรงใจอย่างคือยังไม่อยากแก่นะคะ
ก็ยังอยากแบบว่าอยากเด็กอยู่ตลอดเวลานะ
ก็เลยต้องทำตัวให้แบบว่าแข็งแรง

มันรู้สึกว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลย

อย่างเช่นแบบว่าเราไปไหนเราก็รู้สึกว่าเออ

ถ้าเกิดคุณเดินไปแล้วผู้ชายอายุยี่สิบสามยังจีบคุณอยู่

หลังจากทุ่มเทจนมีของดีให้อวด
ก็ต้องอวดแบบจัดเต็ม
เห็นโพสต์ภาพรัวขนาดนี้
ลูกตาลชะลมจิตเธอบอกค่ะ
ว่าที่งัดอึมขึ้นมาโชว์ถี่ยิบเนี่ย
ไม่ได้คิดจะมาทวงบัลลังก์เซ็กซี่คืนหรอกนะคะ

จากความมานะอดทนของตัวเองก็เท่านั้น

เออหุ่นฉันดีนะฉันเออฉัน squat นะ

ทำไปก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงคนอื่นๆนะคะ
ได้ทำตามอยากจะให้ดูว่าผู้หญิงที่อายุ สี่สิบสี่ ย่าง สี่สิบห้า เนี่ย
ถ้าสามารถทำได้อย่างนี้คุณก็ทำได้อยู่เหมือนกัน
ผู้หญิงหลายๆคนหรือผู้หญิงที่เป็นเป็นรุ่นเดียวกันสาม
เขาก็จะส่งข้อความมาบอกว่าเอออยากทำตามพี่ลูกตาอะไรอย่างนี้
ทำให้มีแรงใจอันนี้เป็นสิ่งที่เราดีใจ